พุ่งพลาดอีกแล้วฮะรอบนี้เป็นอดีตเด็กปั๊มวัยสี่สิบปี
เอาสี่สิบยังเรียกเด็กอีกเหรอคำว่าเด็กปั๊มมันเหมือนตำแหน่ง
รอบนี้เด็กปั๊มเป็นอดีตเด็กปั๊มกลับมาขโมยของที่ปั๊มน้ำมันตัวเอง
แล้วเวลาจะโดนจับได้สอบปากคำให้การงง
บอกว่าอยากติดคุกมากเลยก่อเหตุฮะ
พ่อผมก็ต้องดูแลผมก็
ต้องเช่าบ้านให้พ่ออยู่ ผมพ่อไม่ไหวด้วย แล้วแล้วทางบ้านไม่มีใครเลยเหรอ มีก็เหมือนไม่มีครับพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมไม่สบายใจเพราะผมไม่เคยรัก
เล็กขโมยน้อยไง ผมไม่ได้
บายใจ ผมก็เลยเก็บไว้อย่างนั้นนะ อ๋อไม่ได้ใช้เลยเลยเก็บไว้ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อยากอยู่ข้างในผมเบื่อ ปัญหาเราคิดยังไงถึง คิดอยาก

มันเหนื่อย เหนื่อย ไม่อยากดิ้นรนครับ

เงินยังอยู่ครบเลยเหรอ ทุกบาททุกสตางค์
สรุปว่าเจตนาคืออยากให้ถูกถูกจับกุมแค่นั้นเอง
นี่คือเอสมณัฐสิริวัลอายุสี่สิบปี
โดนตำรวจภูทรศรีมหาโพธิจับตัวได้ฮะ
ก่อเหตุคือย้อนกลับไปที่ปั๊มน้ำมันที่เคยทำงาน

แล้วเดี๋ยวจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดตู้เซฟเป็นยังไง
ตู้เซฟคือมีลักษณะไม่สามารถเปิดด้านหน้าได้เพราะมีรหัส
เขาก็เลยใช้ในการก่อเหตุคือเอาไม้ไผ่

แล้วจากนั้นหย่อนลงไปในรูคล้ายไอ้ตู้บริจาคตามวัด
ติขึ้นมาขอโทษนะครับได้ไปแปดหมื่นกว่า เพราะนี่คือ ตู้เซฟเงินทั้ง โอ้โ ฮ
หมดของปั๊มน้ำมันครับมนัสสามารถที่จะเอาเงินเนี้ยหลบหนีไปได้แต่ยังไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์ตามจับตัวได้แล้ว

เอาแล้วมีพ่อดูแลแล้วทำไมต้องอยากติดคุกอะ
มันเบื่อมันเบื่อชีวิตมันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยครับ
และที่สำคัญคือรู้สึกโกรธแค้นเจ้าของปั๊มด้วย
ทำไม เพราะตอนอยู่เนี่ยมันโดนไล่ออก
โดนไล่ออกก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์

มันลักลอบขโมยเงินทุกวันทุกวี่

โดนไล่ออกแบบนี้เขาก็เลยเก็บความแค้นไว้
มาก่อเหตุครั้งนี้สุดท้ายแล้วโดนแจ้งข้อหา
อยากติดคุกใช่ไหมได้สิทธิ์นั้นทันทีฮะ
แจ้งข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การทำผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไปเอสติดคุกตามกฎหมายแน่นอนนะครับ
ดัชนีดาวโจรยังพุ่งไม่หยุดจริง
ร้านซักผ้าย่านตลาดภูกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพมหานครฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
คนร้ายเข้ามาก่อเหตุคือมีสองคน
คนหนึ่งหมวกกันน็อกสีขาวอีกคนนึงสีแดง
ทางร้านเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนระบบไอ้ตู้หยอดเหรียญเนี่ย
มาใช้งานเนี่ยประมาณสักไม่ถึงเดือนฮะ
คนร้ายมาก่อเหตุงัดไปสี่ตู้
เอาเงินไปได้สองตู้แล้วก็งัดไม่ได้หนึ่งตู้
รอบนี้ทางเจ้าของเขาก็เลยต้องออกมาบอกว่า

เพราะทุกคืนจะเอาเงินเก็บไว้ไม่อยู่ในตู้
แล้วพอมางัดเนี่ยนอกจากเงินจะหายไปแล้ว
ตู้มันก็ต้องพังพังก็ต้องมานั่งซ่อมอีกนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้รอบแรกที่ได้ไปงัดไปสองตู้เนี่ย